คุณผู้ชมครับช่วงค่ำเมื่อวานนี้ที่นครสวรรค์นะครับ
ตำรวจตั้งด่านตรวจวัดแอลกอฮอล์นะครับ

ผู้ชายในรถที่นั่งมาเนี่ยบอกว่าเขาเนี่ยดื่ม

ยังไงก็ลงมาแล้วก็มาเป่าก่อนก็แล้วกัน

ไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะ มาจากบ้าน มาจากบ้าน ดื่มแล้วดื่มแอลกอฮอล์ไหมพี่ ดื่ม ทำงานอะไรไม่อยู่นะพี่ เดี๋ยวขอเครื่อง test หน่อย ได้ test ใคร test คนขับครับ ระบบไม่ดี อ่าขนาดผม test ตามขั้นตอนให้เห็นพี่ จับ เยอะแยะ อะไรครับ ก็บอกแล้ว
ผมดื่ม คนขับก็ไม่ดื่ม ก็นั่นแหละพี่พอดีผมได้กลิ่นแอลกอฮอล์มันมีเหตุต้องสงสัยผมก็ ก็มึงอยากได้ตังค์มึงก็บอก
ผีเป็นคนนั่งมาเขาบอกเขาไม่ได้ดื่ม

แล้วจะตรวจอะไรก็เลยด่าตำรวจเข้าไปนะครับ
ลักษณะเหมือนกับบอกว่าตำรวจนี่แหม

ตั้งใจจะหาผลประโยชน์อะไรหรือเปล่านะครับ
นี่สพนครสวรรค์นะฮะตำรวจจราจร

ก็อย่างที่ท่านเห็นในคลิปนะฮะ
โดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมที่ผ่านมานะครับ

เป็นถึงเจ้าของสถานบันเทิงในพื้นที่นะครับ
แล้วก็สนิทกับตำรวจชั้นผู้ใหญ่

ล่าสุดวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
พันธุ์ตำรวจโทกิตินันรุ่งฉัด
รองภูมิกับการสอบสวนสพมนครสวรรค์ได้ออกมาชี้แจงเรื่องนี้แล้วนะครับ
บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือคืน ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมตีหนึ่งห้าสิบเก้านาที
วันนั้นสพมนครสวรรค์มีการตั้งจุดตรวจจุดสกัดชั่วคราว

หน้าวิทยาลัยเทคนิคนครสวรรค์
ก็มีรถยนต์ฟอร์ดสีดำขับเข้ามาที่ด่าน

คือคนนั่งมาบอกผมดื่มแต่คนขับไม่ได้ดื่มก็เหมือนกับจะไม่ให้ตรวจต่อนะครับ
สุดท้ายก็ต้องให้ลงมาจากรถก็ตรวจแล้วนะฮะคนขับคันนี้ก็ไม่ได้ดื่มจริงนะครับ
สิบตำรวจเอกวุฒิชัยที่ทำหน้าที่อยู่นะครับอพอเจอเหตุนี้มีการดูหมินเจ้าพนักงาน
ก็เลยมาลงบันทึกประจำวันเอาไว้เป็นหลักฐาน จนช่วงค่ำ ห้ากันยายนก็คือเมื่อวานนี้นะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นยี่สิบเจ็ดสิงหาคมนะฮะค่ำเมื่อวานนี้คนที่อยู่ในคลิปนะครับ
ที่ต่อว่าด่าทอตำรวจ อ่านี่ฮะ คือนายปัทภี วัฒนวรวิทย์นะครับ
มาเข้าพบตำรวจสพเมืองนครสวรรค์แล้วพบท่านภูมิกับนะฮะพันตำรวจเอกเศรษฐวุฒิรอดจันทร์
พร้อมกับยอมรับว่าคืนวันนั้นตัวเขาเนี่ยเมานะฮะคนขับไม่ได้ดื่มจริง ส่วนตัวเขายอมรับว่าพูดจาไม่ดีกับตำรวจจริง
โดยขอมาปรับความเข้าใจขอโทษเจ้าหน้าที่ทุกนาย ทางผู้กำกับก็เลยให้ทางตำรวจที่ทำงานที่หน้าด่านเนี่ยได้มาพูดคุยกันนะครับ
แล้วก็มีการจับไม้จับมือกัน เคลียร์กันเรียบร้อยแล้ว นี่ตรงนี้นะฮะ สิบตำรวจเอกวุฒิชัยนะครับยืนยันว่าไม่ได้ติดใจเอาความอะไรนะครับ เพราะว่าวันนั้นก็ยืนยันว่าทำตามหน้าที่จริงๆ
ค่ะ ก็คือเป็นการกระทบกระทั่งกัน ตอนนี้ผมก็ไม่คือคุยตกลงกันเรียบร้อยแล้วครับก็คือไม่ติดใจเอาความอะไร ก็คือเป็นการกระทบกระทั่งกันเฉยๆแบบระหว่างปฏิบัติหน้าที่ครับ ครับ อ๋อ ในส่วนเราก็ไม่ได้ติดใจเอาความอะไรใช่ไหมครับผมผมไม่ได้ติดไม่ได้ติดใจเอาความอยู่แล้วครับ